คุณผู้ชมค่ะทราบผลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เขามาพร้อมกับสองหนุ่มร่วมเวทีคุณ
แล้วเขาขอเคลียร์ดราม่าด้วยเพราะอะไร
เวทีประกวดร้องเพลงระดับประเทศทำไมแชมป์ไม่เห็นได้เงินสักบาท
คือจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
กับการเฟ้นหานักร้องคุณภาพของเวทีที่เป็นหมุดหมายของคนมีฝัน
ซึ่งในปีนี้หนุ่มหล่อที่ลุยล่าความฝันมากว่าสิบปี
อย่างเจมส์เจตพลเขาเป็นผู้คว้าแชมป์จากคะแนนโหวตได้อย่างท่วมท้นเลย
กอดคอกันมาแจกความหล่อกับอีกสองหนุ่มร่วมเวทีนะ
ทั้งน้องชินจังยานาทิพย์แล้วก็คุณแซมซามูเอล
นอกจากจะมาเผยความรู้สึกหลังคว้าแชมป์ไปครองได้แล้วนะ
ชาวเน็ตมองว่าเฮ้ยมันไม่สมราคาแชมป์หรือเปล่าค่ะ

มันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่าความรู้สึกทั้งหมดตลอดสิบปีครับมันมาออกมานั้นหมดเลย
คือต้องบอกว่าเป็นคนร้องไห้ยากมากแต่อยู่ดีวันนั้นก็ร้องออกมาเลย
มันเหมือนเฮ้ยมันสำเร็จแล้ววันนี้มันมาถึงเป็นวันของเราแล้ว

เพราะเราตั้งเป้าว่าเราอยากทำงานในวงการบันเทิงเราอยากเป็นศิลปิน
ผมว่าโอกาสที่ได้รับต่อจากนี้มันคือมันคือรางวัลที่ดีที่สุดแล้วครับ

อีกสิ่งหนึ่งก็คือได้เข้าพักที่คอนโด หนึ่งปีหนึ่งปี
คราวนี้ชาวเน็ตรวมไปถึงเอฟซีก็เลยอ้าวแล้วทำไมไม่มีเงินรางวัล
คอนโดอยู่หนึ่งปีแสดงว่าแล้วหลังจากหนึ่งปี

เขาไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเขาโฟกัสตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเขาอยากจะมายืนจุดนี้
เพราะอยากจะเป็นศิลปินรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของเขาที่สุดคือการได้รับโอกาส
นี่สุดยอด สุดยอดเลย
เดี๋ยวรอติดตามผลงานของน้องกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะ